มาแล้วค่ะล็อตแรกของปีเชียงใหม่

ไส้อัวเห็ดถอบมาแล้ว

เอามาทำไส้อัวได้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ
ภาษาเหนือคือเห็ดถอบใช่ไหมแต่ว่าปกติแล้วเราเรียกว่าเห็ดเพาะ

ไส้อัวเห็ดสองชื่อแล้วกันนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพาไปร้านต้นตำรับเลยนะคะ

เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยของมันต้องมีปีละครั้งค่ะ

ใช่เห็ดเพาะหรือว่าเห็ดถอบนี่แหละค่ะ
ปีนี้ราคาแพงกว่าปีก่อนด้วยนะ
ปีก่อนขายกิโลกรัมละหกร้อยบาท
แต่ปีนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนี่

อ่าใช่ คั่วดังเป๊ะเลยนะ

ร้านนงพันธ์ไส้อัวย่างนะคะ

แต่ว่าร้านนี้เขาขายมาหกเจ็ดปีแล้วนะ
ขายมาหกเจ็ดปีแล้วแล้วแต่ละปีน่ะยอดสั่งออเดอร์ล่วงหน้าเยอะมาก
หลักร้อยกิโลกรัมเขาบอกว่าแม้จะหยุดสักปีก็ไม่ได้
ลองดูนะคะว่าแพงไหมแม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูง
สูงสิคะเพราะว่าต้นทางมันมาสูงเนี่ย
ราคา ดิบดิบอะเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ก็เลยทำให้เนี่ยค่ะ โอ้ย
พอมาเป็นไส้อัวย่างแบบนี้ก็เลยแพงขึ้นนิดนึง
แต่ก็บ่ยั่นค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยถามหากันเยอะจริง
จองกันล่วงหน้าหลายร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้มาดูสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของที่นี่คือ
ต้องใช้เห็ดถอบสดเท่านั้น

คือมันจะตายนึ่ง
ถ้ามันโดนความเย็นมาก

มันจะแบบเสียความสดไปเลยนะแม้

เขาพิถีพิถันมากเลยนะ ใช่นี่ค่ะ
พ่อครัวหัวเห็ดถอบมาเองเลย
ส่วนใครที่จะไปหาซื้อที่ตลาดมาทำกินนะคะ

ถ้าใหญ่มันจะแข็งและเหนียว
ใช่เลยค่ะต้องเล็ก
แล้วก็สีผิวของเห็ดต้องไม่ดำมากด้วยนะคะ

จนหมดดินแล้วค่อยเอาไปทำกินค่ะ

เนื้อหมูซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก

แต่ถามว่าลูกค้ายังกินยังทานไหม

เพราะว่าน้องเบิร์ตได้ถามคุณผู้ชมไป

กรอบก็ได้ลาบปูนาก็ได้

เนี่ยครับ ดาวหลนก็ได้ตำน้ำพริกปูนาก็อร่อย และที่สำคัญนะฮะ หลนก็ได้หลน
เมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือ ส้มตำอ่า ส้มตำ

มีแพ็คขายแบบนี้ด้วยแพ็คขายด้วย อยากกินเลยอะ